ติดตามความเคลื่อนไหวด้านการเมืองกันหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
การเลือกตั้งสสจะหย่อนบัตรลงคะแนนกัน ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้า
คนที่จะสมัครสอสอเป็นสมาชิกพักเนี่ยต้องเป็นสมาชิกพักการเมืองนั้น
ก่อนวันรับสมัครเลือกตั้งอย่างน้อยเก้าสิบวัน
เขาไล่เลียงนับถอยหลังมาแล้วเท่ากับว่าถ้าคุณจะลงสมัครรับเลือกตั้งในนามพักการเมืองไหน
ต้องเป็นสมาชิกพักนั้น ก่อนนี้ละ ยี่สิบหก พฤศจิกายน หกสิบเอ็ด เนี่ยก็คืออีกไม่กี่วัน
วันจันทร์หน้าแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้น
ช่วงนี้เนี่ยโอ้โหจะเข้าออกแต่ละพักกันคึกคักมาก คึกคักค่ะ
พลังประชารัฐนะครับพักนี้นะฮะต้องบอกว่าเนื้อหอมนะฮะ
วันนี้มีกลุ่มนักการเมืองไปกันเยอะนะครับทั้งบุคคลทั้งกลุ่มนะครับ
ถ้ากลุ่มใหญ่หน่อยก็นี่ครับคุณสุชาติตันเจริญนะเป็นอดีตแกนนำคนสำคัญหลายพรรค
ตั้งแต่พักชาติไทยมาไทยรักไทย มาภูมิใจไทย ประชาธิปัตย์ก็เคยอยู่
เขาอยู่ฉะเชิงเซานะมีสมาชิกในกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่มบ้านริมน้ำ ค่ะ
ตอนนี้อายุประมาณหกสิบเอ็ดปีแล้วแต่คุณสุชาติตันเจริญเนี่ยฉายาทางการเมืองเขาเรียกว่าพ่อมดดำ
ตอนเป็นรองประธานสภา ตอนนั้นผมก็เอ๊ะพ่อมดดำนึกว่าแบบแฮร์รี่พอตเตอร์อะไรพวกนั้นนะ

ดำคชาพานะก็เนี่ยฮะคือ คือลูกชายเนี่ยคือคุณมดดำนะเป็นดาราพิธีกรชื่อดังนะครับ
วันนี้ที่ไปที่พรรคพลังประชารัฐนะครับคุณสุชาติตันเจริญนำทีมนักการเมืองกลุ่มบ้านริมน้ำไปสมัครเป็นสมาชิกพรรค
โดยบอกว่าการย้ายพรรคครั้งนี้ ไม่ได้มาเพื่อต่อรองผลประโยชน์แต่ต้องการเข้ามา ยึดอำนาจคืนจากฝ่ายเผด็จการ
และพาประเทศกลับเข้าสู่โหมดประชาธิปไตยนั่นก็คือการเลือกตั้งนี่อันนี้เรื่องของที่นักข่าวถามคุณพ่อ
แต่นักข่าวก็อดถามไม่ได้ถึงคุณลูกลูกชายก็คือคุณมดดำนะฮะเพราะว่าคุณมดดำเนี่ยเขาเป็นเพื่อนสนิทกับ คุณพานทองแท้ชินวัตร
ลูกชายของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายก นะ นักข่าวก็ถามว่าเอ๊ะแล้ว คุณพ่อก็คือคุณสุชาติมาพรรคพลังประชารัฐเนี่ย อืม
จะชวนลูกชายมาด้วยไหม เดี๋ยวลองฟังดูนะครับ ค่ะ

ก็มันมาก็เยอะแล้วนะฮะตรงนี้
มีท่านสนทยา มีวรเทพ
ครับแล้วก็มากันหลายคนแล้วยกเว้นท่านเนวิน
เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วล่ะครับ

เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วคุยกันรู้เรื่องอยู่แล้ว

คือนักข่าวถามว่าจะร่วมมือกันกับพักภูมิใจไทยไหม
ก็เลยตอบว่าเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วก็เลยถามไปอีกว่า
แล้วเป็นเพื่อนกับนายทักษิณชินวัฒน์ด้วยไหม
ก็เลยบอกว่าคุณทักษิณนี่เป็นพ่อคุณโอ๊ค
ใช่ไหมทีนี้คุณมดดำเนี่ย
ก็เป็นพิธีกรดาราชื่อดังนะครับ
ก็มีรายการข่าวใส่ไข่อยู่ที่ไทยรัฐทีวีด้วย
วันนี้คุณมดดำ ก็ตอบ คำถามเรื่อง นี้ ช่วงเย็นๆค่ำๆ เออใช่ ไหม

คุณมดดำบอกว่าชอบออกหน้าจอชอบออกทีวีมากกว่าชอบเป็นนักแสดง

ค่ะแต่ลูกชายคนเล็กไปสมัครสมาชิกพักด้วย
หลายท่านนะครับที่เดินทางไปสมัครเป็นสมาชิกพักพลังประชารัฐนะครับ
จากกลุ่มบ้านริมน้ำของนายสุชาตินะฮะ
ก็ยังมีกลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้าของนายชนสวัสดิ์อัศวะเหม
อดีตนายกอบจสมุทรปราการนะครับ

วันพรุ่งนี้มีรายงานข่าวว่า
จะมีผู้ที่มาสมัครเป็นสมาชิกพักพลังประชารัฐอีกหลายคน
แล้วชื่อนี้ครับนี่นายวราเทพรัตนากร
อดีตสสกำแพงเพชรพักเพื่อไทยนะครับ

วราเทพคนที่กำลังพูดอยู่เนี่ยนะครับ

อดีตรองนายกของพักเพื่อไทยเขานะครับ
มีลูกชายของนายบุญทรงเตรียพิรม
อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ของพักเพื่อไทย

คุณบุญทรงนี่ก็ตอนนี้ถูกจำคุกอยู่
นะครับที่ถูกฟ้องร้องดำเนินคดี
นางทัศนีบูรณุปกรณ์อดีตสสเชียงใหม่จากพรรคเพื่อไทย
และอดีตนายกอบจจังหวัดเชียงราย
ก็จะมาสมัครเป็นสมาชิกพักพลังประชารัฐด้วย
ต้องบอกว่าโอ้โหคือเนื้อหอมจริง
วันนี้เนี่ยที่ไปสมัครเป็นสมาชิกพักเนี่ย

ส่วนใหญ่จะเป็นนักการเมืองกลุ่มการเมืองที่ก็อยู่ในสนามการเมือง
อยู่ในแวดวงการเมืองที่เรารู้จักคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้วนะ
ส่วนใครจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยมองว่าเป็นการทำงานการเมือง
แบบรูปแบบเก่ารูปแบบใหม่อะไรยังไงก็ว่ากันไปแล้วแต่มุมมอง
ด้านประธานที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายพรรคเพื่อไทยนายชูศักดิ์สิรินินก็บอกว่า
ก็ไม่รู้ค่ะว่านายวราเทพจะไปร่วมงานกับพักการเมืองไหน
นี่แต่นายวราเทพมีคดีความที่ศาลอยู่
เชื่อว่าน่าจะมีอดีตสอสอแค่บางส่วนเท่านั้นที่จะย้ายตามไปด้วย
ไม่อยากจะให้ใช้เงื่อนไขต่างๆไปดึงคนมาร่วมงานเพื่อเป็นเครื่องมือต่อรองค่ะ ตระกูลจันทสุรินทร์ยืนยันกับผมเมื่อเช้านี้เป็นข่าวไม่จริง ยังคงอยู่เพื่อไทย ที่ลำปางทั้งสองพี่น้อง คุณทัศนีบูรณปกรณ์ยังอยู่เพื่อไทยเขตหนึ่งจังหวัด
เชียงใหม่ เมื่อวานลงข่าวว่าคุณคุณอำนวยคลังผาลพบุรีก็จะไปเมื่อเช้าก็คุยกัน โทรคุยกันท่านก็โทรบอกเอ๊ะข่าวมันเป็นไปได้ยังไงขณะนี้แก้ข่าวกันเต็มไปหมด
คือพักเพื่อไทยต้องออกมาชี้แจงเพราะว่ามีกระแสข่าวออกมาเยอะไง
หลายคนในพักเพื่อไทยบอกว่าจะย้ายไปอยู่พักอื่น
แล้วก็มีรายงานข่าวว่ามีการเอาเรื่องคดีความต่างที่นักการเมืองแต่ละคน
แต่ละกลุ่มมีเนี่ยมาเป็นเครื่องต่อรองให้ย้ายมาอยู่กับพักพลังประชารัฐอะไรอย่างนี้
อันนี้เป็นรายงานข่าวนะ เป็นกระแสข่าว ใช่ค่ะ
คุณสุชาติเองต้องตอบคำถามนี้เลยว่ามาต่อรองเรื่องของคดีความอะไรหรือเปล่า

ก็แค่มีเรื่องของการยุบพักไทยรักไทยเมื่อปี๔๙
แล้วก็ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองไปเพราะเป็นกรรมการบริหารพัก
ก็พ้นกำหนดไป หมดแล้ว ครับ อืมพ้นไปแล้ว ใช่
ด้านพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีก็บอกว่า
คสชเตรียมเชิญนักการเมืองเข้ามาพูดคุยกับแม่น้ำห้าสายอีกครั้งในวันที่ เจ็ด ธันวาคมนี้ค่ะ
แต่ยังไม่ถึงเวลาที่จะพูดถึงอนาคตทางการเมืองของตัวเอง
ส่วนพรรคชาติพัฒนาวันนี้มีการเชิญนายสุวัสดิ์ลิปตพัลลภ

แล้วก็แสดงความมั่นใจว่าการเลือกตั้งจะเกิดขึ้นตามกรอบเวลา
ปัจจัยอะไรที่จะทำให้เกิดอุปสรรคทางการเมือง

วันนี้มีผู้ที่มาสมัครเป็นสมาชิกพัก

คือเพิ่งลาออกจากภักดิ์ชาติไทยพัฒนา
สมัครเป็นสมาชิกพักเพื่อไทย
ได้แค่สองเดือนนะ ปรากฏว่าวันนี้ครับ
ขอย้ายกลับมาอยู่ที่พักชาติไทยพัฒนาอีกนะครับบ้านหลังเดิมนะฮะ
โดยระบุเหตุผลว่าก็พอย้ายไปอยู่พักเพื่อไทยแล้วเนี่ย
ก็ไปสอบถามชาวบ้านในพื้นที่ที่สุพรรณบุรี
ตนเป็นสอสอมาตลอดเนี่ยชาวบ้านบอกไม่สนับสนุน
ก็กลัวว่าจะสอบตกก็เลยขอกลับมาอยู่พักชาติไทยพัฒนาอีก
คุณกัญจนาศิลปะอาชาหัวหน้าพักบอกว่าโอ้โหยินดีต้อนรับเลย
เหมือนกับญาติผู้ใหญ่ที่อยู่ด้วยกันมานานได้ไปเที่ยวมาแป๊บนึง
แล้วก็กลับมาอยู่ด้วยกันอีกเนี่ยนะฮะ นะคะ